เมื่อวานนี้ที่ตึกแรมมี่โอ้โหเขามีการเปิดตัวโปรจกโปรเจกต์ใหญ่มากมายอลังการ
เป็นการรวมตัวกันของคนดีนะคะนี่เลยน้องใหม่ดาวิกาค่ะ
โคจรมาเจอกับพระเอกสุดฮอตเลยซีรีส์วายสุดพีคค่ะ
ไบร์ทนั่นเองในซีรีส์คืนนับดาวเจอกันเรื่องนี้แหละสองคนนี้
งานนี้ค่ะตื่นเต้นทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกัน
อะไหนคุณผู้ชมจ๋าเจอน้องใหม่แล้วเลยคว้ามาอัปเดตถึงเรื่องนี้นิดนึงแล้วกัน
ชุดล่าสุดนี่ ชุดนี้ หลายคนเอามือทาบอก เอวยี่สิบเอ็ดคุณพระ ๆโอ้นะคะ คลิปนี้เอวบาง จริง
อะไรไปเลยค่ะครึ่งวันเพื่อใส่ชุดนี้เข้างานนั่นแหละคน

ไม่ใช่อะไรคนเป็นห่วงก็เลยฝากทุกคนนะคะบอกไปเลยว่า
อย่าเอาเธอเป็นแบบอย่างนะจ๊ะ
ต่อด้วยร่องเรือนะคะก็เป็นโมเมนต์ที่ดีแหละแล้วก็ประทับใจนะคะ
ฝ่ายชายเนี่ยมีของขวัญพิเศษให้ด้วยนะคะน้องใหม่เขาก็เล่าให้ฟัง
เป็นของที่เธอเนี่ยฝากซื้อนั่นแหละแต่ว่าฝ่ายชายก็ใจดีไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จ่ายให้เอออะไรประมาณนี้นะคะ
ซื้ออะไรรู้ไหมซื้อของเล่นอยากรู้เลยว่าเป็นอะไร
ชมฝ่ายชายว่าน่ารักขึ้นเรื่อยเลย
ถึงจะมองขั้นสถานะนะว่าอนาคตจะสร้างชีวิตคู่ด้วยกันหรือเปล่านะ

วันครบรอบเหรอคะ มีค่ะใหม่ซื้อ
เป็นของเล่นแบบเรายังรู้สึกว่าเอ๊ะมันสีแล้วเหรออะไรอย่างนี้ใช่
พี่ก็อยู่ตั้งแต่วันแรกเลยไงใช่ยังมาแบบจับโป๊ะจับโป๊ะ กันอยู่เลย
ก็ไม่ได้กินอะไรครึ่งวันเลยค่ะเพื่อจะใส่ไปงาน
และที่จริงใหม่ก็เขม่วนะคะ อยู่อย่างนี้ใหม่ก็ไม่ได้แบบว่า
เป็นเหมือนในรูปตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็มีแบบมีมุมถูกไหมคะทุกคนเวลาเราลง
ถ่ายรูปแล้วก็มีมุมแล้วก็มีแอร์

จะถ่ายรูปก็ต้องจัดทรงนิดนึงนะคะไม่ว่ากัน
ในงานนี้คุณผู้ชมค่ะบอกเลยเมื่อวานงานเยอะมากนะจ๊ะ
ทางฝ่ายต้าเหนิงมีต้าเหนิงมางานด้วย

เพิ่งมีกระแสข่าวไปเรื่องความรักนะคะกับหนุ่มเจเจค่ะ
ที่บอกว่าทะเลาะกันเนี่ยเขาเนี่ยบอกเลยนะต้าเหนิงนี่บอกเองนะ
ต้าเหนิงไม่ได้แค่งอนค่ะโมโหค่ะโมโห
เขาบอกอย่างนี้เลยนะคะต่อให้ฝ่ายชายสัมภาษณ์ว่าจะไม่เลิก
แต่คุณพี่คะอนาคตอะไรก็ไม่แน่นอน
อันนี้คุณแจ๊กกะรีนไปสัมภาษณ์มาเองนะจ๊ะเขาตอบแบบนี้เลยจริงเนี่ย
เขาบอกว่าซ่อนรูปอยู่แล้วที่มันไม่ใช่รูปของเขาอะ
ส่วนสาเหตุค่ะมาจากตัวเขาก็คือตัวฝ่ายชายเนี่ยทำตัวไม่ดี
ตอนนี้ก็ยังแบบไม่อยากเอาขี้เกียจไม่อยากเอาลูกกลับมายังก่อนแป๊บนึงอะไรอย่างนี้นะ
แล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้เคลียร์กันนะคะมาสักพักนึงแล้วแหละเรื่องปัญหงปัญหา
แล้วก็พี่ๆจ๋าทุกคนจ๋ายังไม่เลิกกันนะคะ อันนี้ต้าเหนิงฝากไว้ก่อนเออ
จริงเขาบอกว่างอนใช่ไหมคะหนูไม่ได้งอนค่ะหนูโมโหหนูโมโห
หนูแค่แบบว่ามีวิธีจัดการของหนูในการที่แบบว่าบางทีถ้าเห็นแล้วช่วงนั้นอาจจะไม่สบายใจ
หนูก็จะแบบเหมือนซ่อนอะไรอย่างเงี้แต่ปกติหนูว่าซ่อนเรื่อยอยู่แล้วเวลาผ่านไป
หนูก็จะไม่ได้เทก็มันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันเพราะว่าหนูโอเคแล้วให้เป็นสัญญาณเตือนเพราะว่าไม่รู้หรอกค่ะ